คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

คุณมั่วซั่ว

ไม่ใช่ขวัญกระเรียม ไม่ใช่แผลเก่าใด ไม่ใช่ คุณดูละครไทยเยอะไปเนี่ย ผมร้องเพื่อเอาใจ นี่ทีมทีมนี้หน่อย

ใจใจปกติอยู่ตรงทางซ้าย ใจผมอยู่ที่มือ

อยู่ที่นิ้วด้วย อย่างนี้ เยี่ยม เออ

ก็ต้องให้เขาอะปีนี้ใช่ไหมอวยยศหน่อยแบบอะไรนะสามแชมป์
ก็นั่นแหละก็ครบแล้วสามแชมป์อยากได้ก็ได้หมดแล้วนี่

คุณต้องคิดเขาจบแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วใช่ไหม

เขายังไม่เคยได้ก็ปีหน้าก็ให้ได้แล้วกัน
สโมสรโลกแล้ว ที่เหลือเราไปเตะระดับจักรวาลแล้วล่ะ เออ
เดี๋ยวบอลมันยัง ยู เอฟ โอ เขาไม่มีทีม

เย็น เออเก่งมากก็ไปเปิดลีกเตะเองแม่ง
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคุณมาเวน้อยใจอีกแล้ว
ก็แบบอะพูดถึงแบบความประทับใจใน ของแมนซิตี้นิดนึง
เอาจริงกัดจิกมาตั้งแต่ต้นฤดูการยันจบเนี่ย

สำหรับผมคือ ซิตี้อะ อืม

มันเป็นฤดูการที่โคตรจะเต็มสูบสำหรับเขา
อ่าอ่าองค์ประกอบเขาพร้อม อ่าแต่ก็ก็มาพลาดก็มาสะดุดเยอะ
จนทำให้อาเซนอลฉีกฉันก็นำเป็นเกือบสิบเดือนมั้ง ใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่ใช่
นำมา ขนาดเนี้ย แล้ว สิ่งที่มันเจ๋งสำหรับ ที่เรารู้ๆกันอยู่ ใช่ครับ
สำหรับผมที่ให้แมนซิตี้คือ คือเขาไม่ได้ถอดใจแล้วเขาก็ไล่เรื่อย อืม
อ่าสู้ต่อเนื่องอะ เจ็ดแต้มอะเคยระยะห่างสุดคือน่าจะเจ็ดแต้มมั้ง
ใช่ไหม เออเจ็ดแปดแต้มอะแต่เขา ก็เขาก็ไล่อะเจ็ดถึงแปดโดยประมาณ ใช่ครับ
เขาก็ไม่คือเขาก็ไม่เป็นอ่าเป็นลิเวอร์พูลเป็นแมนยูถอดใจแล้ว เออเออ
เตะช่วยแล้วขวางสนามช่วยแล้วนี่เขาก็ยังเล่นแบบในเกมของเขา
จนสุดท้ายอาร์เซนอลสะดุดสะดุดสะดุด ก็กลับมาแล้วพอความโรคจิตของเป๊ปก็คือ อืม
ถ้าถ้าถ้า เป็นยุค ถ้าเป็นยุคนี้ก็เล่นโทรศัพท์รอได้เลยเล่นโทรศัพท์แชท นั่งจิบน้ำอะ

เพราะว่ามันโอ้โหเขาเข้าเบรกตบแดงดำแดงดำ

ด้วยความที่เขาอาจจะมองด้วยว่า
ผู้เล่นหลายคนประสบการณ์อืม

มันเหมือนลิเวอร์พูลปีที่เปรยากินี่

ก็ ปีนั้น ปีนั้นจริงๆนักเตะไม่ไม่เคยลุ้นแชมป์อยู่แล้ว อ่าเข้าใจได้ อื

มันก็ความเก่ามันไม่มี

มันเล่นเป็นมันเล่นแล้วรู้ว่าจะลุ้นแชมป์

หลายครั้งเราจะเห็นแมทตอนลิเวอร์ฟูลตอนนั้นก็ครั้งหนึ่ง

ชัดเนี่ยฤดูการนี้ก็ อีกครั้งหนึ่ง

กันที่แล้วก็คล้ายสลับอยู่กับลิเวอร์ฟูล

ก็ถือเป็นอะถ้าถ้าเอาไม่ไม่เอาแบบไปแซะไปแซวไปไปโกรธเกลียดเขาอะ

ก็เป็นเป็นฤดูการหนึ่งที่ น่าประทับใจสำหรับพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน

แชมป์ แย่งแชมป์ แย่งท็อปโฟ
ยองทัฟโฟแย่งพื้นที่ยุโรป ถ้วยเล็ก อ่า

ท้ายตารางนี่มันสุดเลย ใครจะไปคิดเนาะมันชิ บหาย

ใครจะไปคิดว่า อะ ทีมใหญ่ปีนี้ร่วงเยอะ อืม

เลยใต้ไปเยอะไปหน่อยไปลงไปอีกหลีกนึงเลยใช่ไหม
โถถัง ครับ โอ้แต่ว่าแต่ว่า
สิ่งที่เห็นประทับใจอีกอย่างหนึ่งของ ฤดูกาลนี้ก็คือ ครับอืม

รอดนัดสุดท้ายอีกแล้วเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านผม
เพื่อนบ้านที่อะสุดแสนน่ารำคาญหรือแบบ

เนี่ย เพราะคุณมีแต้มการันตีอยู่แล้วไงหกแต้มการันตีอยู่แล้วไงแน่นะ

มีความประทับใจในฤดูกาลนี้อะไรยังไงบ้างบ้างสิ
เดี๋ยว ถ้าตอบเจ็ดศูนย์ก็ได้ตีนอีก
เอาเราเข้าใจแล้วอันเนี้ยอย่างผมอะแฟนแมนยูผมยอม
นี่ถ้าบอกว่าความประทับใจคือเจ็ดศูนย์เนี่ย ก็จะโดนอีก
แต่จริงๆประทับใจไหมประทับใจแต่ผม ว่า มันสะใจมากกว่าประทับใจเอาจริงๆมัน มันคือความแบบเหมือนเหมือนสะใจมากกว่าแ ต่จริงๆความอ่า อ่าความ อืม
เพราะว่าอันนี้ถามส่วนตัวนะเพราะว่าหลังจากมีจุดเปลี่ยนจากเจ็ดสิบด้วยใช่ไหม
คิดว่ามีผลแต่ว่าแต่ว่าต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าหลังจากเจ็ดศูนย์ลิเวอร์พูลยังไม่ได้กลับ
ถ้าเราดูจริงๆมัน ก็ยังมาเป๋เป๋ออยู่คือคือแมตช์ เจ็ด ศูนย์มันคือ อยู่ๆมันอ่ามัน ก็ฮึดแต่พอนักเตะเริ่มหายเจ็บกลับมา อ่าที่มันไปแพ้ แพ้ บวยอะบอลมัดอะอ่า
ก็มาเออ ที่ที่มาพลิกให้เรารู้สึกกลับมาได้ แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีแต่มาดี
ตอนช่วงหลังที่มาเริ่มเสมออาร์เซนอลใดแต้มมาเริ่มกลับมาแล้วก็ลิเวอร์พูลเล่นดีขึ้น
จะว่าไปอีกแมตช์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลกลับมา
กลับมายืนจนจุดจบใน top five ได้ อ่าอ่า

ทำให้แบบเหมือนกำลังจงกำลังใจ ของ ชาวหงแดงเนี่ยกลับมา เพราะมันมัน มันตัดแต้มกันเอง มัน

แล้วก็คือมาลุ้นจากทีมที่แบบไม่มีอะไรแล้วอะ
แล้วคุณอย่าลืมนะแมทที่เจอสเปอร์ที่นาทีบาปอะ
อันนั้นก็ผมว่าเป็นแมทสนุกสุดของ
เขาเรียกว่าของในฤดูกาลนี้อีกหนึ่งเกมนะ

นี้นาที บาปเยอะมากถ้าถ้าแฟนบอลนะครับ เหลือเกิน
สังเกตดูจริงๆเลยคือนาทีบาปหลายคู่หลายเกมมากจริงๆมันมี
มันมีอย่างสเปอร์เนี่ย โดนนาทีบาป

โอ้โหมันเออแต่แมทนั้นคือ คือโอ้โห
ที่คุณจะปารีโมทแล้วอะ
ปาแล้ว ปาแล้วปารีโมทแล้ว ไปแล้ว

บินว่อนเต็มบ้านเลยอะ
อะไรนะคุณไปลงกับหมากับแมวลงกับแฟนคุณด้วย

สารอะพูดถึงแล้วความประทับใจ
ในสั้นๆของทีมพี่ตาละ

ผมขอเปิดประเดิมนี้ก่อนเลยดีกว่า อะ
จริงผมประทับใจสองอัน สองอัน สองอัน
พี่แจ๊กกะลีน อ่าเพราะรู้สึกว่า
คือเราก็เห็นแกเป็นแบบสายบันเทิง อ่า

ไม่ใช่แค่ผู้หญิงดูบอลธรรมดา
แกดูลึกแกอินแกนู่นนี่นั่นก็เลยรู้
จริงมีความประทับใจอันหนึ่ง

มาเอิดบ้าอะไรล่ะมาปรับทุกข์กันตรงนี้

ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลโคตรแย่แล้วก็คือมาเจอกันกลายเป็น

ผมกับเขาเหมือนเป็นได้ระบาย

ทำไมกูหัวเราะดังเชียร์
อันนี้พี่ปลูกปลูกปลูกเองหรือว่ามันขึ้นเอง

อะแล้วเราก็ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ใช่ฮะอันนี้ผม

ตกไปถึงที่อันดับ๒๐

นี่แมนยูได้ผู้จัดการทีมคนใหม่

เรียบร้อย โอ้โห เอ้ยแสดงว่าเราสายเดียวกันเลยฮะ สาย
เดียวกันนะฮะเพราะต้นฤดูกาลเนี่ย ถ้าใจจำ ครับ

เนี่ยลิเวอร์พูลเหมือนจะชนะซิตี้ ใช่
เงียบเงียบเกี๊บ
ดิเฮ้ย เงียบเงียบเก็บ ฮาแลนด์คือใครวะอุ้ย เออ

โอ้โห กูเงียบกิ๊บเลย

กองหน้าอันดับหนึ่งยิงไม่ผ่านมือมือสาม

คุ้มแบบด้วยด้วยประการทั้งปวงเพราะว่า คุ้มไม่มีอะไรคุ้ม
สิ่งที่คุ้มที่สุดคือมีผอโรงพยาบาลคนใหม่ อ่า
ไปยืนอยู่ข้างกับออกเลด นอนเตียงเดียวกันพยาบาลสวยมั้ง อืม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพอได้ฟังเด็กหงส์นั่งบ่นกัน

พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ให้กำลังใจ ให้กำอ่าทีม
สักคนหนึ่งอะ ไอ้ป๋องป๋องอะไรนะ ที่หลังๆให้ผมแบกแล้วอะ หลังๆไม่ให้ผมแบกรายการผีนะ ใครเหรอ
อีกคนนึงอะไรแจ็คแจ็คเล็กอะไร
ดึงผมไปช่วย ไม่มียอด อ่า

ครับอ๋อโทรผิดแล้วครับอ๋อโอเคครับ
ไอ้ตัวนี้ไว้ใจไม่ได้เนี่ยตอนนี้ โทรผิดไงโทรผิดโทรผิด

โอ้ยเขาเคลมตัวเองนะว่าเขาเบอร์หนึ่งแล้วนะตอนนี้
อ๋อเหรอ เออเขาบอกเขาอยู่เหนือบอบูนะเจ๊ดำอะ
ถามว่าคุณว่าคุณเบอร์หนึ่งหรือยังเขาบอก

คนวงการ

ความชิบหายไว้ป่วงเกิดขึ้นแบบ

โถถังอะอะอะอันนี้ก็คือในมุมของพี่ตะเนาะ

ที่ชวนเจ๊ดำกับพิชชี่มา
ช่วงที่เราทายกันว่าแบบทีมไหนจะได้ไปไกลทีมเ
ทีมเต็งทีมไหนจะได้ไปไกลในช่วงฟุตบอลโลก
และช่วงท้ายที่ผมบอกว่าที่แบบถ้าจำไม่ผิด
ช่วงท้ายที่จะจะเปิดไพ่เฮ้ยเมสซี่โรนัลโดตอนนั้นแบบ

เอา เมสซี่กับโรนัลโดได้ไหมมัน
เขาเป็นคู่แบบเขาเรียกคู่แข่งกันมาตลอด คู่รักคู่แค้นกันมาตลอด คู่แข่ง

เอาว่าสองคนนี้ใครไปไกลกว่ากันได้ไหม

ได้ได้ได้ เอาเมสซี่ก่อน เมสซี่
เมสซี่ก่อน อ่าผมยังไม่เปิด อ่า

ไพ่ใบนี้ดีอันดับต้น

ไพ่ดีอันดับต้นของไพ่ยิปซีทั้งหมดเลย

เอาเหรอ
บอก เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ นี่ดูใน YouTube มา

ผมว่าเมซี่มีโอกาสที่จะ

โดโอ้ไพ่พี่โดก็ไม่แย่นะครับ

ไพ่แห่งความรักความกลมเกลียว

ความได้การได้รับความรักที่ดี
มันต่อเนื่องจากไพ่ทีมโปรตุเกสตะกี้ สี่ไม้ หมายความว่าได้รับความรักได้รับความ แรงสนับสนุน จากเพื่อนร่วมทีม อ่า อ่าใช่

โด่จะได้รับการอุปถัมภ์หรือได้รับแรงซัพพอร์ตที่ดี

แต่ว่าเอาจริงถ้าเทียบอย่างนี้
ถ้าดูตามนี้นะน่าจะไปถึงแปดทีมเป็นอย่างต่ำ อ๋อ โอเคก็ไม่แย่นะ
ไม่แย่ แต่แปดทีมสำหรับพี่โดพี่โดไม่น่า ไม่เอา
พี่โดอาจจะต้องอย่างอย่างน้อยต้องรอบรอง ก็เดี๋ยว
รันอยากจะถามอะไรไหมสักหนึ่ง อยากถามว่าตัวเองแม่นไหม
เปิดมาสิบสองดาบว่ะ เอาเหรอ เดี๋ยวมันมีสิบดาบมันมีแค่สิบดาบ

ผมถามนี้แล้วกันเมื่อกี้ไม่มีใครถามบราซิลผมถามบราซิลแล้วกัน อ่า
บราซิลจะเข้ารอบสองแบบใส
ไหม ไม่เอาไม่เอาเธอถามว่าบราซิลไปไกลหรือเปล่า
ไปไกลไหมอ่าโอเคบราซิลจะไปไกลในทัวร์นาเมนต์

บาซิลโอ้ได้ไพ่ห้าถ้วย
ความหมายของไพ่ยิปซีห้าถ้วยนะครับ
เป็นไพ่แห่งความผิดหวัง

เอาละเว้ย กอดตัวเองถ้วยละเนละนาด
อาจจะผิดพลาดหรืออาจจะมีข้อที่ไม่สามารถแก้ตัวได้นู่นนี่นั่น
ไปพลาด เออ อะไรประมาณ พลาดรอบสิบหกรอบแปดอะไรอย่างงี้ ตัวเอง
ไปไม่ถึงแบบฝั่งฝัน จนจนทำให้แบบเหมือนหกขมำอะ อ่า
ขมัมจนทำให้ความหวังที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยไม่ไปถึงจุดนั้นได้
อ่าแล้วผม เปิดว่าโรนัลโด อาจจะไปได้ไกลสุดคือรอบแปดทีม อ่าฮะ
คือเอาง่ายคุณคุณคุณประทับใจเพราะคุณไทยแม่นว่างั้นแหละ

เอาแต่ก็สนุกอยู่นะเอาเจ๊ดำมาพิชชี่มาก็ หรอ
เขาไม่ค่อยสนุกหรอก

เขาดังแล้วก็ก็นิดหน่อยให้เขาไปให้ให้แสงเขาหน่อยอุ้ย

ไม่ใช่จากตัวคุณเองนะเจ๊ดำไม่ใช่นะ

ต้องต้องเข้าใจด้วยนะไม่ใช่ว่าเอ้ยมานี่ให้คงให้คิวเริ่มไม่ให้คิวแล้ว

อี พี ที่แล้วที่วิ่งมาเข้ารายการ แล้วแล้วแล้วแล้ว

มาเหมือนแบบว่าเป็นใต้โต๊ะอะ

เจ๊ดำคุณควรรู้ด้วยนะว่า

ใช่ใช่ จงจำไว้นะเจ๊ดำ

เขาก็ทักทายรายการเป็นไงบ้างก็ถาม
ผมก็แบบพูดก็มีอ้างอิงถึงเล็กน้อยอาจจะได้

คุณเจ๊ดำรู้ตัวแล้ว
นะ ตอนเนี้ย

ไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่ ก็ไปดังซะแล้ว

ก็น่ารักสดใสก็ทำให้แบบรายการมันมีสีสัน

แบบมีผู้หญิงมาสร้างสีสันให้รายการเรา

ผมประทับใจทุกเทปที่มีผู้หญิงมา อะ

ใส แต่จริงๆผมก็ไม่ได้อะไรมากก็ก็เนื้อหนังมังสาเนื้อหนังมังสาผู้หญิงก็ ไม่ สาบาน อะยังไงคุณมี อี พี ไหนที่ทำให้แบบ
รู้สึกว่าโลกสดใสรายการสดใสไปหมด อืมมันก็
จริงๆผมคิดยากมากเลยนะ สาบาน อะผมไม่อะไรผมก็แค่แบบ สวด มนต์ จริง จริงๆอะผมอะไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับกับอะไรหรอกผม

เขาเชียร์ทีมที่แบบกำลังลุ้นแชมป์

จะบ้าใครจะมาส่วนตรงส่วนตัวน่าเกลียด อืม
เราเราจะมาตามใจแขกเขอขนาดนี้ไม่ได้ อ๋อ

แบบโอ้โหคุณนี่ออกตัว คนนี้ออก อ๋อเหรออ๋อเหรอ

คุณเนี่ยคุณไปติดเชื้อคนแบบนั้นไง
จะบอกเลยนะ บอกเลยวันนี้นะ ทีเดียว ทำไม
ผมมีอำนาจใดนะผม

ผมคืนสองแต้มนั้นผมเซ็นให้ตอนนี้เลย

ก็เรื่องฟุตบอลน้องเขาเก่งมาก
น้องเขารู้รอบรู้เรื่องฟุตบอล นะครับ อันนี้ไม่เถียง

เพิ่งมาแบบเขาเรียกเพิ่งมาทำเพจใดจริง

น้องเขาน่ารัก อันนี้ไม่เถียง อันนี้ไม่เถียง จริงๆทุกข้อทุกข้อทุกข้อ มันคือข้อสุดท้ายถ้าไม่มีข้อสุดท้ายก็ไม่เลือกอยู่ดี

เขาแต่น้องน่ารักในเรื่อง คุณเดี๋ยวนะ
ที่สุดแล้วนะ เออ อ๋อโอเค โอเคอ่าไหนไหน ผมก็ต้องเลือกบ้างสินะ อ่า
ก็คงต้องให้สาวสวยอีกหนึ่งคนแล้วกัน

ที่มาไม่รู้ว่าจะทั้งสดใสแล้วก็

พูดชื่ออาจจะดูอุ๊ยน้องสาวสวยเซ็กซี่

อ่าผมว่าผมว่าผมว่านั่งเถอะครับ อ่าพวกเราก็นั่งอยู่นี่ ไม่ไม่หมายถึงว่าคุณน้องอะครับนั่งเถอะครับ เออ อ๋อเหรอ

ด้วยแล้ว พอดีต้องช่วงนี้ต้องเต้นประชดผลการแข่งขัน โอ้ตายตายโอ้เรามาอย่าเวน้อยใจสิ โอเควันนี้ตกใจตื่นเต้นไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีแขกรับเชิญหญิง
เนี่ยคือเป็นเหตุผล
เหตุผลก็คือว่า จะเรียกดิฉันมาครับ
มาแบบมาขิงมาข่าเพราะว่าผลงานทีมดิฉันไม่ค่อยดี จะเรียกมาแบบว่าเออมาหัวเราะมากดขำมากดย่ำกดยีกับเชลซีสุดที่รักของดิฉันนี่ก็พูดเลย โอ้ยอย่ามาพูด เรื่องกลางตารางเหมือนกันอย่ามาพูดนะคะอันนี้ โทษโทษโทษโทษผมก็กลางตารางเหมือนกัน
อยากฝากคติเตือนใจกับทุกๆคนไว้ว่า การที่เรามีเพื่อนเนี่ย จัดไปเลย
ครับ ถ้าเพื่อนเราอะมันรักดี เป็นเพื่อนรัก ครับ
ถ้ามันแบบว่ารักษาคำพูดอย่างเงี้ยอันนี้ที่เรา
ได้อ่าแต่ถ้าเป็นเพื่อนบางประเภทที่แบบว่ามาบอกเออ
มันแบบเออแทนที่จะเสมอเหมือนกับเราหรือว่าแพ้ๆไปเพื่อจะได้อยู่กับเรา
ไม่ไม่นับเพื่อนแล้วเหรอ แซงนิดแซงนิดเดียวไม่ได้ ไม่นับเพื่อน
โอเคครับก็วันนี้ก็ปิดรายการไปเท่านี้ อย่าเพิ่ง
มึงจะเซ็กซี่ทำไมก่อน คือถ้าเออมึงจะเซ็กซี่อะไรนักหนา
ถ้าตัวจริงมึงจะเป็นอย่างนี้
แค่มาเปิดรายการก็มาเต้นนะแล้วชวนเราเต้นอีกโอ้โหจิตใจหวั่นไหวไปหมด อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้ช่วงตอนที่น้องเขาเลือกไพ่อะ โอ้ยผมเหนื่อยแทนจริงๆ อ่า
แล้วก็ตอนสุดท้ายอะ ที่มาเปิดไพ่ว่าจะมีผัวเป็นนักบอลด้วยวะ อืม

คือจะเอาให้ได้แหละวันนั้น
แล้วเป็นยี่มีม้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โอ้ย ก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ
ติดต่อเลยครับ อืม สนับสนุน ติดต่อเลยใช่ ไหม

น้องลีเล่นก็ได้ เฮ้ย เชอรี่ก็ได้

เราเชิญเราเชิญมาแค่สี่สาวเองเหรอตั้งแต่เปิดรายการมา

ใจเย็น มันจะเป็นอย่างอื่นแล้วนะ
มันจะไม่ใช่รายการสนทนาฟุตบอล
ต้องให้ผู้หญิงดูบอลเนี่ยได้มีพื้นที่บ้าง
กีฬาฟุตบอลมันเป็นกีฬาผู้ชายก็จริง

คุณเชอรี่เนี่ย ถ้าสมมุติว่าอยากให้ลองมาจับคู่สักสักหน่อย
นะปวดหัวเชื่อผม ปวดหัว
เชิญมาทั้งคู่ไหมน่าจะมีความเป็นมวยถูกคู่

กับเจวรปัตรเนี่ยมาเสียบคุณอยู่นะ
ชื่อหลังชื่อหลังวันก่อน
เดินมาอ่านข่าว ใส่รองเท้าแตะ อ่า
ผมจะขึ้นลิฟต์ผมแบบเฮ้ยคุณทำตัวอย่างนี้ไม่ได้นะ
บอกว่าผมอ่านครึ่งตัวไงผมรีบผมรีบ

ผมก็เลยบอกโอ้อย่างนี้ไม่ได้ผมก็แบบเอ้ยงั้นสงบศึกแป๊บนึง

ถามเรื่องถามเรื่องเจชนะทิพย์กับบีจี
บี จี บี จี อันนี้คุณก็เรื่องส่วนตัวละ
แอบถามเขาหน่อย เลยญาติดีกันตอนแรกก็แซวเขาก่อน
เอาแต่จะว่าไป พิธีกรอีกหนึ่งคนที่ ถ้าสมมติผมเรียกเขามาได้อีกไหมล่ะ

ก็เมื่อกี้เราเพิ่งพาดพิงเข้าไปอะเจ๊ดำอะ
โอ้ เขา
เขาเขาต้องมาคือเขาต้องมาคือถ้าอยากจะให้ตัวเองดังกว่านี้

ถ้าอยากเกิดก็ก็ต้องมาที่นี่บ่อยแล้วเขาจะเกิด
แต่ผมขอนะ ถ้าสมมติอีเจ๊ดำกับเจวรปัตรมาเนี่ย

เหมือนเขาเป็นมวยถูกคู่ยังไงไม่รู้อะแบบคู่กัดคู่รัด
มันทั้งคู่กัดทั้งคู่รักทั้งแบบโอ้ยดูรักกันดีเหลือเกิน
ถ้าถ้าคู่กัดเนี่ยผมไม่รู้แต่ถ้า ฤดูกาลหน้า
มี อี พี คู่รัก เป็นผมกับน้องลิเล้งก็ได้

ละคนก็ห่วงตัวเองกันทั้งนั้นนะตอนนี้

เอ้าเข้าเรื่องเลย มัน
พี่ตะมีไหม อี พี ไหนที่พี่ตะรู้สึกว่าแบบถูกชะตาเหลือเกิน ของผมว่า

นะ ไอดอลผมจริงเนี่ย ศึกแดงเดือดใช่ไหม
ไอดอลด้านไอดอลด้านความปากดีเนี่ยเป็นพี่บอบู อ่าพี่จอมพี่จอม

ไอดอลด้านเขาเรียกอะไรนะความรู้เนี่ยต้องให้ยกให้พี่แจ๊กกี้
คู่นี้คือ ที่สุดของแจ้ ที่สุดของแจ้
ไม่ใช่นะ อุ้ยอุ้ย ไม่ไม่น่าใช่หรอก ไม่ใช่นะ

เมื่อก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนมี โดยแฟนบอลอังกฤษนี่มันเวลา

นะ บัฟสไตล์ เออ เออ
มันไม่มาด่าพ่อเราแม่แบบแบบว่าเรานะ
มันจะมันจะด้วยวาธกรรมด้วยอะไรของมัน

ไม่ได้หยาบอย่างเดียว ไม่ใช่ ไม่ของบ้านเราก็จะขี้เหี้ยอะไรไม่ออกว่าหมาเป็ดหมาเป็ดอะไรอย่างเงี้ย ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนโพงอะไรอย่างเงี้ย เออกากเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย แต่ว่าของฝรั่งก็จะเป็นมุกมุกแบบตลกร้ายอะไรอย่างเงี้ย ไม่อะไรกาก แล้วเอาสถิติเอาสถิติมานิดนึงมาแบบมาบล็อกกันอะ แต่งพงแต่งเพลง อะแต่อันนี้ถามนะแล้ว

กับบรรยากาศที่เมื่อก่อนเราดูเขาซัดกันอยู่บนเวที

วันนี้เรามาเห็นเขาเขาด่ากันต่อหน้า ตลกเหมือนกัน ดูดู
ดูคุณฟินมาเหมือนกันนะวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดอะ
คุณน่ายิ้มตั้งแต่ตอนที่พี่เขาเดินมาในรายการแล้ว
มันได้คือมันนอกจากในถ่ายรายการมันได้นั่งคุยกับพี่เขา
ในเรื่องแบบอื่นดีเทลแล้วเราก็เออคือมันมันมันอาจจะไม่ใช่เป็นไอดอลแบบ
อะไรขนาดนั้นแต่มันคือเราโตมากับเขา

เออเขาคือคือคนเขียนหนังสือที่เราอ่าน

ไหมเราเราอ่านซาซ็อกเกอร์เราอ่านอะไรที่พี่เขาเขียนกันมา

แล้วมันเหมือนแบบ ที่ได้เจอตัวเป็นเป็นอะ อืม
ได้เจอไอดอลตัวเป็นแล้วได้นั่งคุยสนุก
แล้วถ้าจำไม่ผิดวันนั้นอะที่ตอนเราจัดรายการอะ
แล้วที่พี่บอบูอะผมนั่งเขานั่งข้างผมอะ
แล้วเขาฝากหนังสือพิมพ์ แล้วอีกไม่กี่วัน อืม
อีกวันเดียวเลย อีกวันเดียว soccer ปิดเลย Soccer ปิด เออ

เหมือนแบบลึกในใจเขารู้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ก็อะแต่ก็ถือว่าเป็น อี พี หนึ่งที่รู้สึกว่าสนุก
ทั้งตัวผมแล้วก็ทั้งพี่ตะด้วยนะครับ

ผมขอให้คู่รักคู่แค้น

คุณ อี พี บ้าอะไร เราเชิญเจ๊ดำมา
แต่คุณวรปัตรเขาก็อยู่ดีเป็นอีกความจริงอะ

อ่าคือต้องบอกก่อนรายการนั้นวันนั้นอะ
คือเราจะบันทึกสอง สอง เทปเออแต่ เราอัดสองเทป

เขาก็เลยเห็นเห็นเปิดไฟปุ๊บเขาก็เดินเข้ามาเลย

ครับ ฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดใน โลกลูกหนังเลย ใช่

ทีมงาน ขึ้นอักษรว่าปลอมตัวใหญ่ ครับ มานั่งรออยู่ก่อนนั่นแหละ
อยากมีอะไรพูดในใจพูดออกมาได้เลยกับผู้ชายคนนี้
ก็เป็นเพื่อนรักเป็นคนที่ทำงานทำการมีคุณภาพ

ชมนี่ชมล้วนๆเลยนะนี่ไม่มีไม่มีจิกกัด

เอครับ อ่า อ่าอ่าอ่าคู่ชิงคู่ชิง คู่ชิงอ่าอ่าอ่า ที่ที่มีมีการอะมีการ ชกต่อยกันอะไม่ควรนะเรื่องนี้ไม่ควรเจวรปัตรเหวอเจวรปัตรภาคแมตช์นั้นผมนั่งดูอยู่แล้วก็ จังหวะที่ก็แบบอะเขาต่อยกันอะ คุณเจ คุณเจวรปัตรโอ้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้โอ้ เออ เออเออเออมีเรื่องมีราวกันนะอ๋อหลงเลยเหรอ โอ้ตายเพื่อน กู คือ คือคือเหมือนตัวเองก็ ตกใจ คือนึกเป็นเราดิเราดูบอลอยู่ อยู่เหมือนซัดกันอย่างนั้นนะ เราต้องพากอะไรอะคือเราเนี่ย คือแล้วกล้องมันก็ไม่สวิตช์หลบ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

พูดถึงช่วงปิดฤดูการรายการของเราก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
พักก่อนเพราะว่านี้นี่จบฤดูการนักบอลเขาไปพัก เราก็ อ่าไป
เดี๋ยวพอเขาเริ่มเปิดตลาด ซื้อขาย อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดให้อีกที เปิดตลาดนักเตะ อ่า
รอบรอบที่น่าจะรอบที่รอบที่สิบแล้วมั้ง ที่คุณมีข่าวแบบเนี้ย
เอาจริงนะหกเดือนเนี่ยไม่ได้ตามเรื่องอะไรเลยนะ
ตามเรื่องแหละว่ากูจะ ได้เจ้าของสโมสร คือ
คือทีมอื่นเนี่ยเขาลุ้นว่ามีนักเตะใหม่เข้ามาไหมไอ้ทีมนี้
อยากได้เจ้าของทีมใหม่ ใช่ใช่ โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยแต่ถ้าได้เนี่ย อย่างมัน เพราะนี่ล่าสุดล่าสุดเนี่ยอ่าอย่างมัน
สื่อเขาเรียกอะไรอะ สื่อสื่ออังกฤษอะสักอันหนึ่งผมจำไม่ได้
ตอนนี้โอเคมันเขาให้ลิเวอร์พูลอยู่ แต่ซื้อตัวก่อนแหละ อันดับ อ่าใช่
ที่เขาเล็งว่าจะเป็นคู่ขึ้นไปเบียดแย่งแชมป์ ที่ อ่า
แล้วฤดูการหน้ามึงจะไม่ให้เขาอยู่ในหนึ่งสองสามเลยเหรอ?
จริง แทนแทนใครแทนหมอปลาคุณเหรอ
หมอปลาพักก่อนหมอปลาเป็นสำรองหมอปลาแก่แล้ว
หมอปลาแก่แล้ว แก่อะไรเขายังไม่สามสิบเลย ยี่สิบกลางยี่สิบปลายปลาย
มันวิ่งแก่ขนาดนั้นถือว่าแก่แล้วแหละ
ใครแก่กว่ากันนะคุณไม่รู้อายุ

แต่เดี๋ยวยังไงเราค่อยมา recap หรือมาเมาส์มอยเรื่องตลาดนักเตะกันอีกทีแล้วกัน ได้ได้

นะครับก็ รายการของเรา ยังมีอยู่ทุกวันศุกร์นะครับ ครับ

โดยที่ ตอนนี้พิธีกรก็ยังเป็นเราสองคนอยู่

หลังจากฤดูการหน้าจะต้องมีมี พิธีกรผู้หญิงเข้ามา

ไม่รู้ แล้วแต่เขา งานหนักใครนะโปรดิวเซอร์เตรียม
ตัวนะ โปรดิวเซอร์อ่าผม อยากได้ เปิดตลาดซื้อขายพิธีกร

ก็ตามช่องทางต่างของไทยรัฐพอดแคสต์นะครับ
ก็จะเห็นหน้าค่าตาของพวกเรา

แต่ ก่อน bye bye กัน ครับ

ผมจำได้เมื่อไม่กี่วันมานี้คือวันเกิดคุณ

นี่ เหมาะไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่หล่นไม่หล่น เหมาะไหม

พี่ตะเนี่ยชอบสีฟ้าสีน้ำเงิน
เป็นไงเสื้อสวยไหมเนี่ยเป็นเพื่อนด้วยกันด้วยเลย
เนี่ยอ่า จริงๆเชลซีก็สีฟ้า

ดีดีดีดี ที่บ้านกำลังขาดเลย

ใจพี่ ที่บ้านขาดที่บ้าน นะ เฮ็ดนะ

แชมป์อะไรอ๋อแชมป์แชมป์สามแชมป์ เขาสามแชมป์

เราต้องเออ อย่างงี้เหมือนขายของเหมือนขายของ
แต่จริงไม่ได้หรอกเพราะว่ามาถึงปั๊บไมค์หล่นแล้วไง อาเพศเกิด

อย่างนี้แฟนแมนยูต้องหนีไปสี่แชมป์ป่ะ

อ๋อเก็บไว้ เก็บไว้ โอ้ตาย

รักรักหยอก เล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อ๋อ

เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแต่ผมไม่ใส่นะ ผมผมใส่ไม่ได้มันน่าจะน่าจะอ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็อย่างน้อยเป็นกำลัง
ผมจะเก็บไว้ผมไม่ ทิ้งผมไม่ทิ้งแล้วผมไม่เอาไปทำอะไรด้วย อ่า
อย่าทัวร์มาอย่ามาลงผม
กลับละ บ๊ายบายกันดีกว่าสำหรับวันนี้ ครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่เสื้อสวยชอบชอบ

ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ